เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะเรื่องของตำรวจนะคะ
เป็นตำรวจช่างก็บอกว่าดูวิธีที่ตำรวจนายนี้
เขาช่วยผู้ชายคนหนึ่งตำรวจช่างมีนะคะที่จังหวัดระยองค่ะ
ตำรวจช่างนายเนี้ยเขามีวิธีในการที่จะช่วยผู้ชายคนหนึ่งที่ทำกุญแจเนี่ย
ตกลงไปในท่อระบายน้ำโอ้ดิฉันก็เป็นดิฉันดิฉันก็เครียดเลยนะ
เขาบอกผู้ชายคนนี้กุมขมับเลยค่ะลูกกุญแจเนี่ยมันตกลงไปในท่อระบายน้ำตรงเนี้ย
รูเล็กมีรูแค่นี้แล้วเราจะทำยังไงคุณนัทพงศ์ถ้าเป็นเรา
แทงศูนย์ไว้ก่อน เราหมดปัญญาเลยเขาบอกนั่งกุมขมับเลยอะ
ซีดเลยไม่รู้จะทำยังไงดีมันต้องทุบแล้วมันต้องลงไปงม
หรือมันต้องล่อนเอากุญแจแบบนี้มันเรื่องใหญ่อะ อ่าอ่าอ่า
ตำรวจช่างใช้วิธียังไงรู้ไหม เขาเอาแม่เหล็กอะ ครับ
ผูกกับเชือกนึกออกแล้วใช่ไหม
แล้วหย่อนลงไปในรูเล็กรูนั้นนะคะแกว่งแกว่งแกว่งแกว่งแกว่ง
ตรงไอ้จุดที่ลูกกุญแจมันตกอะ มันมีน้ำด้วยมันมีอะไรที่มันจะติด
หรือคุณวรพร เดี๋ยวรอดูว่าได้ผลไหม
นะคะหย่อนอยู่สักพักนึงขึ้นมาแล้วนี่ โอ้โห เอออันนี้แบบว่า
ไม่ คือต้องดูแบบหนังแบบ พวกเทคนิคอะไรเยอะแยะเลยนะเนี่ย
แล้วพวงกุญแจไม่ใช่พวงเล็กนะนะ โอ้โห แม่เหล็ก
มันก็ดูดด้วยกันดูดเหล็กโอ้โหนี่ฉลาดมากจริงค่ะ
เอาขึ้นมาได้ในที่สุดค่ะโอ้โห อันนี้ต้องปรบมือให้เลยค่ะ
ตำรวจช่างนะคุณอนุพงศ์เป็นดิฉันดิฉันทุบไปแล้วนะเนี่ย
ทุบแล้วลงไปงมแล้วนะ คุณอนุพงศ์ปรีกมลค่ะ ครับ
บอกดีใจเลยค่ะพอดีกุญแจมันตกลงไปไม่รู้ทำยังไง

ลุกขึ้นมามันหล่นไปในรูเลยครับตอนแรกก็ไม่รู้จะเอาออกไงเนอะ
ก็เลยโทรไปแจ้งโทรไปหาตำรวจก่อนครับผมตำรวจให้โทรหากู้ภัย
แล้วกู้ภัยก็ให้โทรหาตำรวจช่าง
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าไปที่แถวแถวระยองนะคะ
ตำรวจช่างเป็นที่พึ่งอีกอย่างหนึ่งของท่านค่ะ
ยางรั่วรถสตาร์ทไม่ติดไปต่อไม่ได้
ตำรวจช่างค่ะโทรหนึ่งเก้าหนึ่งได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
อันนี้ต้องขอปรบมือให้กับความเก่งของท่านเลยค่ะ
ฮะมิน่าเราเห็นบางคนเขาเอากุญแจมอเตอร์ไซค์
ใส่สร้อยห้อยคอไว้ กลัว จะหล่นนี่เอง ค่ะ ค่ะ